ความเคลื่อนไหวของคุณกติกล่าสุดหน่อยในวันนี้นะฮะ

ไม่ได้ละเขาก็คงไม่รับพี่อุ๋ย
ไม่แน่ใจว่าคุณกติกจะรับจะรับ

อยากจะเข้าไปดูซะหน่อยว่าเออคลิปว่ายน้ำยังอยู่ไหม
เดี๋ยวคุณผู้ชมคงส่งข้อความมาบอกเองแหละ

ทุกผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยนะฮะ
หลังจากที่มีการนำเสนอโพสต์นะของวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ครั้งแรกเนี่ยหลังจากเกิดเหตุการณ์คุณตังโมตกน้ำยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะฮะ
คุณกติกก็โพสต์ข้อความที่เขียนเอาไว้นะขอให้ผู้ที่โพสต์หรือแชร์รูปภาพของคุณแตงโมตอนนั้นเนี่ย
นะอันนี้ล่าสุดแล้วล่ะนี่นะฮะ

นอกจากกระแส ต่อต้านคุณกติกแฮชแท็กอย่ามากระติกแล้วเนี่ย
อันนี้ต้องยอมรับว่ามันมีอย่างนั้นจริงนะ
แต่อีกมุมหนึ่งนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ
เขาก็มีกลุ่มเรารักกระติกในเฟซบุ๊กนะ
ตอนนี้มีสมาชิกอยู่ประมาณสองร้อยกว่าคนเท่าที่เราตรวจสอบ
ซึ่งเราก็พยายามเข้าไปดูว่าเอ๊ะเขาตกลงเขาตั้งกันจริงหรือว่าตั้งกันไม่จริงหรืออะไรยังไง
คือเขาโพสต์จริงนะฮะโพสต์ลักษณะมีการแก้ต่างหรือว่าให้กำลังใจด้วย
อย่างเช่นบอกว่าทำไมคุณแม่ต้องบังคับให้ร้องไห้ก็มันเป็นสิทธิ์ของเขา
คนว่ายน้ำไม่เป็นจะลงไปช่วยได้ยังไงถ้าว่ายน้ำเป็นน้ำก็เชี่ยวแล้วมืดมาก
เขาจะกระโดดยังไงอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ ค่ะ